เพราะว่าเราไม่เคยเจอเขาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความตื่นเต้น
หลังจากเกมที่แล้วนั้นเขาพลาดกับทางออสเตรเลียมาติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ที่สามของฟุตบอลโลกรอบสิบสองทีมสุดท้ายของทีมชาติไทย
ที่บุกมาเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นับเป็นเกมที่สำคัญในแง่มุมต่างๆ
โดยหากทีมชาติไทยเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ ก็จะกลับมาอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศรัสเซียอีกครั้ง
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในฐานะโค้ชรวมถึงนักฟุตบอล
จะต้องทุ่มเททุกวิถีทางที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ ซึ่งนี่เป็นเป้าหมายสำคัญที่พวกเขาต้องการ
ขณะที่ผู้เล่นอย่างสินทวีชัยหทัยรัตนกุลเองก็ยอมรับว่าต้องการที่จะเก็บชัยชนะอีกครั้ง
ครั้งนี้ก็คือเป็นเป็นอีกรอบหนึ่งที่ รอบลึกกว่าแล้วก็ที่สำคัญเลยรอบนี้
ทุกๆแต้มเนี่ยมีความหมายแล้วก็มีความยากมากกว่าครับผม เราก็ต้องการแชร์แต้มเหมือนกัน
แข่งขันในถิ่นสหรัฐอารับเอมิเรส
ซึ่งครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสาม
นี่จึงเป็นเสมือนแมชประวัติศาสตร์
จนเกิดกระแสบอกต่อกันในหมู่แฟนชาวไทย
ส่วนแฟนฟุตบอลที่เดินทางมาจากประเทศไทยกว่า สองร้อย คน
ต่างก็ตื่นเต้นในเกมแมตช์นี้เช่นกัน
ซึ่งนั่นก็ทำให้เกมแมตช์นี้กลายเป็นประวัติศาสตร์ของแฟนจากประเทศไทย
ที่บุกมาเยือนถิ่นตะวันออกกลางด้วยจำนวนที่มากเกินหลักร้อย
ตั้งแต่ทีมชาติไทยเข้ามารอบนี้นะครับผมก็เฝ้าติดตามมาตลอด
ก็รอเวลาที่จะมาเชียร์ทีมชาติไทยครับ
และคนไทย ใช่ครับมารายงานมาแล้วก็บางทีก็จัดตารางให้มาตรงกับวันนี้โดยเฉพาะครับผม
เพราะว่านานเราจะมีโอกาสได้ เจอแบบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ครับผม
อีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ประวัติศาสตร์อีกหนึ่งบทของทีมชาติไทยบนดินแดนตะวันออกกลางประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่
นาทีของเกมการแข่งขันในสนามจะตัดสินทุกอย่าง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน